ไปนั่งดูเลดำ

ร้องเพลงมาแบบนี้

พาไปดูเมนูอาหารของทางภาคใต้

แดนเซอร์เอกชัยเหรอ เออ
เดี๋ยวเธอไปรับจ๊อปเหรอหรือยังไง

ใช้แบบว่าแขนเสื้อใหญ่ไว้ก่อน
อันนี้ อันนี้ท่าไก่คุ้ยดินนะ
อันนี้อันนี้คือไปขอทานข้าวบ้านพ่อเอก
แล้วระหว่างทางก็เลยไปแดนไปแดนก่อน

เรือนขวัญเต้นแบบหนักมาก ขากับเขานะ พอถ่าย

เรือนขวัญมาเป็นแดนเซอร์ของพ่อไหม?

คือพอถ่ายเสร็จเนี่ยพระเอกเขาก็ไม่ยอมให้กลับบ้านง่ายจ้ะ
ต้องทานอาหารที่พ่อเขาเนี่ยจัดการให้ก่อน
เขาได้ผู้จัดการพี่แยมสาวสวยของเรา

ก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกะปิผักต้ม
แล้วคุณผู้ชมดูผักต้มจานนี้คือยอดมะระมีน้ำแบบกะทิราดด้วย

โอ้โห ทีม งานบอกเลยเรือนขวัญขอข้าวสวยสักหนึ่งจานได้ไหม มัน มีรูปนี้ด้วยโอ้โห อ๋อ อ๋อ โ หเนี่ยเรือน ขวัญ ยังไง เออ มันยังไงนะเออโออันนี้อันนี้กินจริงหรือว่าแค่ถ่ายทำคะพอถ่ายเสร็จแล้วหยุดกินหรือเปล่าหรือ ยังไง อ๋อไม่ค่ะนี่กิน จริงๆค่ะ เราไม่มีการแสดง้ เออ stand-in นะคุณผู้ชมค่ะเรากินจริงๆคุณผู้ชมหมู สามชั้นทอดเกลือกระเทียมค่ะอืม ค่ะ

ประจำของป๋าเปล่าป๋าบอกว่า

แต่เป็นเมนูที่ต้องทานทุกวันจ้า

พี่เอกกินแกงส้มไป ยี่สิบห้า วันไม่โกหก
บางทีส้มเช้าส้มเย็นส้มส้ม

คั่วไก่ อืมแกงคั่วไก่
นี่มันเป็นเมนูเพื่อสุขภาพของพ่อหรืออะไรยังไงไหมคะ

อันนี้ไม่ใช่เมนูโปรดของพ่อ
แต่เป็นเมนูโปรดของคนนี้ค่ะ
กินแกงส้มไปยี่สิบห้าวันไม่โกหก
บางทีส้มเช้าส้มเย็นส้มส้ม

พี่เอกไม่เคยซื้อเนื้อสันนอก
เขาจะมุ่งไปก็ถามแม่ค้าว่าน้องอะไร
ที่มันมีมันแทรกอยู่ข้างในเขาชอบ
ทำกับข้าวให้พี่เอกทาน ยากไหมพี่แยมทุกวัน
ไม่ยากเขากินแต่อาหารใต้อย่างเดียว
มันพิเศษตรงที่มันต้องมีพริกแกงอะไรพี่แยม
อกอร่อยมันต้องเอกอร่อย

หนู อาชีพหนูใช่ไหมทำงานเนี่ย
เข้าใจแต่ว่าพ่อจะกินข้าวอะ
คนกำลังอร่อย เออ ทำไมไม่สะกิดพี่อ้อมอกอ้อมใจเราหน่อย หญิงอ้อมหญิงอ้อม หญิงอ้อม ฉันจะว่างสะกิดได้ยังไง

ชมว่าอร่อยทำไมคุณจะได้กินไปอีกหนึ่งอาทิตย์ อุ่นวนไปค่ะแม่ดิฉันถ้าไป
เจ็ดวัน นี่นะคะแม่เขารู้ว่าลูก
อบอะไรก็อยากได้ ตอนแรกน้ำแกงใสอยู่
กินไปกินมาวันที่เจ็ดข้นคลักเลย